ด้วยขวาครับของต้องตาแล้วหวดเลยครับเต็มอกครับ
ดูมวยใหญ่แล้วต้องทำใจครับเพราะอาวุธนั้นหนักแรงจริงครับ
เตะแต่ละดอกเตะแต่ละทีต่อยหมัดฟันศอกนี่หนักแรงครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินครับแลกกันสนั่นสะเทือนเวทีไปหมดครับ
นี่ครับยกนี้พยายามเปลี่ยนเกมครับโอ้วงในของต้องตาครับแต่บัวเงินพยายามจะรัดเอวเอาไว้
นี่ครับ ลูดตัวเองออกมาสกูเสียบยัดเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ครับ
ตั้งกำแพงแต่เอาไม่อยู่ครับต้องตาแกเถียงตลอด
ครับเดินเข้าชนครับวางด้วยแข้งขวาประกบถึงตัวครับเสียบเติมเข้าไปด้วยเข่าขวาครับ
โอ้โอ้โอ้